คุณผู้ชมครับทางด้านของกระทรวงวัฒนธรรมได้มีการเปิดเผยออกมาแล้วนะครับว่าจากนี้ไปเตรียมจะเปิดหอศิลป์กรุงเทพมหานครยามค่ำคืนจะเปิดโอกาสให้บรรดาประชาชนมีโอกาสเข้าไปศึกษาเรียนรู้พระราชกรณียกิจของในหลวงรัชกาลที่เก้าเพื่อร่วมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณครับ
รองนายกรัฐมนตรีในฐานะประธานคณะกรรมการบูรณาการด้านพิพิธภัณฑ์และแหล่งเรียนรู้
เสนอให้ที่ประชุมครม.เห็นชอบแนวทางการจัดโครงการนำร่องเปิดพิพิธภัณฑ์ให้เข้าชมยามค่ำคืน
เพื่อเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
ระหว่างวันที่ สิบหกถึงสิบแปด ธันวาคม
ซึ่งที่ประชุมครม.เห็นชอบตามที่เสนอโดยดำเนินการร่วมกับหน่วยงานและกระทรวงต่างๆที่เกี่ยวข้อง
โดยในช่วงปลายเดือนตุลาคมที่ผ่านมาครับ
กระทรวงวัฒนธรรมมอบหมายให้กรมศิลปากร ยกเว้นการเก็บค่าเข้าชม พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ สี่สิบเอ็ด แห่งทั่วประเทศ
รวมถึงอุทยานประวัติศาสตร์หอสมุดแห่งชาติและหอจดหมายเหตุแห่งชาติ
พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร และโรงราชรถ และเครื่องประกอบพระอิสริยยศในพระราชพิธีพระบรมศพ
สำหรับนักเรียนนักศึกษาประชาชน และชาวต่างชาติสามารถเข้าชมได้ฟรีโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับ
เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม ปี สองพันห้าร้อย
นอกจากนี้ยังสามารถเข้าชมนิทรรศการ ทรงสถิตในดวงใจไทยนิรันดร์
ซึ่งได้รวบรวมภาพบันทึกเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์แห่งความทรงจำ
เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณจากประชาชน ช่างภาพอาสา ช่างภาพอาชีพ
ซึ่งรวบรวมนำมาจัดแสดงนะครับ
สามารถเข้าชมได้ทุกวันจนถึงเวลา ยี่สิบ นาฬิกาครับ